คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยโจรขาเข้า

ขาเข้าเพราะว่าเขาไปทุบกำแพงของร้านนี้นะฮะ
แล้วหลังจากนั้นเขามุดเข้าไปโดยใช้วิธีการขาเข้า
ฮะ เอาขามาก่อนอะ ไปบ้านเอาขามาก่อนว่าเอาตัวเขามาก่อน ขาเหรอ ขาขาขา เห็นหรือยังฮะขาเข้าจริง

ขามาก่อนแล้วตัวถึงโผล่ออกมาหัวถึงโผล่ออกมา
คุณผู้ชมฮะและเขาก็เดินด้อมมองอยู่ในร้านขายของเบตเตอร์เล็ตตรงนี้

จับภาพได้ช่วงเวลาห้าทุ่มของเมื่อวานนี้นะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมเขาเห็นกล้องเห็นไหมเมื่อกี้เขาหันมาเห็นกล้อง ทีนี้ทำไงต่อฮะเอาเสื้อนี่แหละฮะมาคลุมหน้าไว้เลยกลายเป็นไอ้โม่ง ค่ะ
ได้เป็นอย่างดีนี่ก็จะกลายเป็นหลักฐานชั้นเยี่ยมเลยของตำรวจนะฮะ
คือหลังจากที่เขาทุบผนังด้านหลังร้านขายของเบตเตอร์เล็ต
และหลังจากนั้นก็ขาเข้าเอาขาสอดเข้ามาก่อน

แล้วหลังจากนั้นก็เอาเสื้อคลุม
พยายามที่จะปิดกล้องวงจรปิดพยายามที่จะชักปลั๊กออกนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะบิดไปทางอื่น
แต่ปรากฏว่าจริงกล้องวงจรปิดเขามีระบบไฟสำรองนะคุณนะ
ก็เห็นทั้งหน้าเห็นทั้งรอยสักที่แขนอย่างชัดเจน
จากนั้นคนร้ายพยายามเปิดกล่องเก็บเงินเปิดไม่ได้ฮะ
ก็เลยยกไปทั้งตู้เก็บเงิน
ใช้เวลาก่อเหตุอยู่ในนี้ประมาณห้านาทีนะครับ
นี่เห็นพฤติการของคนร้ายทั้งหมดนะฮะ
เจ้าของร้านเปิดเผยบอกว่าลูกน้องเปิดร้าน

ผนังร้านซึ่งเป็นไม้ฝาเชอล่าเนี่ยโอ้โหเป็นรูโบรูโหวเลยนะฮะ
มั่นใจว่าคนร้ายเข้ามาขโมยของแน่นอน
พอไปดูกล้องวงจรปิดโอ้โหเห็นชัดเจนเลย

ที่เมื่อกี้เขาเอาขาเข้าเข้าตรงนี้นะ

แล้วก็สิ่งที่ขโมยได้ก็คือเงินทอน สามพัน บาท
แล้วก็กล่องเก็บเงินซึ่งเป็นเครื่องคิดเงินด้วย
มูลค่าของกล่องเก็บเงินก็ หมื่นสองพัน นะครับ

อยากให้ตำรวจจับภาพได้โดยเร็ว

เห็นทั้งใบหน้าเห็นทั้งรอยสักชัดเจนนะครับ

เขาทุบด้านหลังร้านนะคะที่มันเป็น เชอร่านะคะ
ทุบเข้ามาแล้วก็โหนตัวเข้ามา
แบบมุดเข้ามาลื้อของเราเลยใช่ค่ะมุดเข้ามา
แล้วก็เข้ามาก็ถอดเสื้อคุมหัวไปตรงที่คิดเงินนะคะ
ตอนแรกเขาก็พยายามเปิดลิ้นชักแล้วแหละ
แต่ว่ามันเปิดไม่ออกเพราะว่าล็อกกุญแจไว้
เหมือนเขาเขย่าว่ามีเสียงเหรียญมีเสียงเงินนะคะ
เพราะว่าจะใส่เงินทอนไว้เขาก็เลยยกไป
คือแบบเขาอุกอ่านมาก
อยากให้จับค่ะพี่ก็อยากจะให้ตามจับได้เร็วอะค่ะ
เพราะว่าเอาจริงพี่ถ้ายังจับไม่ได้พี่ก็กลัวนะคะ
กลัวเขาจะกลับมาอีกเพราะเหมือนกับว่าเขาเขารู้ช่องทางแล้วอะ

ตอนนี้ที่ร้านได้ให้ช่างมาซ่อมผนังร้านแล้วนะ

ฝากเตือนร้านค้าอื่นให้เฝ้าระวังไว้นะฮะ
คนร้ายอาจจะแบบได้ใจไง
บุกไปก่อเหตุในร้านอื่นด้วยนะฮะ